ชมวิวกลางทะเลที่ไหนอยู่ในวัดหงทอง
จังหวัดฉะเชิงเซานะคะเขาบอกโดยเฉพาะช่วงเย็น
บรรยากาศดีดีไปดูค่ะ โหคุณ สวยมากเลยอะ สวยนะ
อยู่ภายในวัดหงทอง
ตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ใช่คือคุณเป็นแบบมองเห็นด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าหมดเลย

ตอนแรกจะเปิดให้ประชาชนได้ชมกันช่วงประมาณเมษายน
แต่เนื่องจากว่าช่วงวันตรุษจีนและวันหยุด

แล้วเขาอยากไปชมความสวยงามของวิวแล้วก็กลางทะเลเลย

ทางวัดก็เลยตัดสินใจเปิดเลยค่ะ
เปิดให้เข้าชมความงามของธรรมชาติเลยนะครับ

ส่วนจุดชมวิวอาคารสิบสองชั้นกลางทะเลเนี่ย

ประชาชนก็ขึ้นไปชมวิวกันเยอะมากเช่นเดียวกันนะ
แล้วก็มีคนเดินมาถ่ายรูปบนซีวอล์กันเยอะแยะมากมายเหมือนกัน

มองไม่เห็นอะไรเลย เออใช่มันย้อนแสงด้วย แต่มันสวย มันสวยได้อีกหนึ่งบรรยากาศ
เป็นแบบว่าภาพแบบซิลูเอ
นี่มีคนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะ
คือช่วงตรุษจีนเนี่ยประชาชนหลั่งไหลมาชมวิวที่ซีวอคแห่งนี้
เขาบอกว่าเยอะมากจริงเนาะ
ก็ให้ดูกันมีโอกาสมีเวลาวันหยุดแวะไปได้

นี่ดูภาพมุมสูงดิ ก็เข้าไปในทะเลเยอะอยู่เหมือนกันนะ สวยเนาะ ยื่นลงไปแล้วคุณถ่ายรูปแล้วก็คือเป็นวิวทะเลเลย มองเห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาไปเลยนะจ๊ะ สวยงามมาก
ไปต่ออีกหนึ่งที่อุบลราชธานี
ที่นี่นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลไปเที่ยวชมวิวโอ้โหเยอะแยะนะคะ
ถ่ายรูปกับธรรมชาติในเขื่อนสิรินทร อุ้ยตรงนี้ก็มีเหมือนกัน

มีโซนเขาเรียกว่าโซล่าเซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก บนพื้นที่กว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ เดินแบบกลัวๆนิดเกรง ครับ นี่ต้องเดินอีก เป็นผมก็ทำ
อย่างนี้ ผมว่าเป็นคนกลัวความสูง จริงๆคุณมันหวาดเสียว เออเดินแล้วพยายามอย่ามองพื้น ผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้า
เป็นผมผมจะกล้าเดินไหม ขาสั่น คุณไม่กล้า เสียอยู่นะ คุณไม่กล้าแน่นอนคุณร้องนอก ระหว่างเดิน
ชมความงามธรรมชาติบนสกายวอล์กไปเนี่ยตื่นเต้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละพื้นเป็นกระจก แล้วค่นที่กลัวความสูงอาจจะอุ้ยหวาดเสียวนิดๆ หน่อยๆเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นทรายพื้นดินที่มีหญ้าเนี่ยปกคลุมก็เลยดูแบบว่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะสวยงามไปอีกแบบใช เนอะ
แล้วนอกจากเขื่อนสิรินทรจะมีโซล่าเซลลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีเส้นทางเดินชมธรรมชาติที่
อมไปด้วยมวลหมู่พันไม้ท้องถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยความยาว
สี่ร้อยสิบห้า เมตร สำหรับคนที่ชื่นชอบแบบเนี้ยสายแบบธรรมชาติพักผ่อนผ่อนคลายสงบจิตสงบใจ เนี่ย โอ้ย ครับ
มาได้เลยนักท่องเที่ยวเขามาสัมผัสบรรยากาศร่มรื่นนี้กันเยอะแยะมากมาย
อย่างที่บอกนะคะมีโอกาสแวะเวียนไปเที่ยวกันดูได้นะ
อุบลราชธานีแล้วก็ฉะเชิงเซาที่มีแลนด์มาร์คแห่งใหม่สวยๆแบบนี้นะจ๊ะ
น่าสนใจ เออคุณไปทำไมคุณกลัว
โอ้ยก็บางทีมันก็กลัวความสูง
แต่ถ้ามีโอกาสไปจะพยายามอึ๊บแล้วก็เดินข้ามไปให้ได้

สังเกตว่าหลายคนจะมีอาการเกร็ง

ค่อยแบบเกาะราวไปก็ได้
วิวสวยอย่างนี้ก็หาเวลาไปถ่ายรูปกัน
เพราะถ้าคุณชมวิวปุ๊บความกลัวหายไปหมดเลยนะ
จริงมันสวยอะนะลืมความกลัวไปเลย